ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองและภาคประชาชนในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ไปดูว่าในการเรียกร้องของแต่ละฝ่ายนั้นจะมีทิศทางเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร

รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมัน ได้ทำให้เกิด การเลือกตั้งที่ไม่ค่อยน่าจะโปร่งใสนะครับดูดูดูก็รู้ไม่โปร่งใส
การแก้ไขรัฐธรรมนูลยังถูกเดินหน้าขับเคลื่อน
ตามนโยบายและเงื่อนไขของพรรคการเมืองที่หาเสียงไว้

ล่าสุดพักอนาคตใหม่ยังปลุกกระแสนี้ผ่านกิจกรรมรณรงค์
พยายามตอกย้ำว่าเป็นฉบับที่มีปัญหามากที่สุด

และการเขียนขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์กับคนบางกลุ่ม
หากแก้ไขรัฐธรรมนูลที่เป็นต้นเหตุได้
จะสามารถปลดล็อกทุกเรื่องที่เป็นปมปัญหาของประเทศ
แม้จะมีเสียงสะท้อนจากฝ่ายรัฐบาลบางส่วน

คือการแก้ปัญหาปากท้องความเดือดร้อนของประชาชน
ขณะที่ภาคประชาชนและภาคเอกชนส่วนหนึ่งเห็นว่า
เมื่อรัฐธรรมนูลผ่านการทำประชามติมาแล้ว
หากจะแก้ไขต้องคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก

และหลีกเลี่ยงการแตะต้องประเด็นอ่อนไหว

มากกว่าแก้เพื่อความแตกแยก
มีรัฐบาลอายุสั้นๆเหล่านี้เป็นอุปสรรคจริง ในการทำให้ทำนโยบายที่มันเป็นเรื่องระยะยาวเช่นต้องการปรับ
สร้างเศรษฐกิจมันใช้เวลาสี่ปีห้าปี
ขึ้นไป เพราะถ้ารัฐบาลอยู่สั้นๆรัฐมนตรีอยู่สั้นๆอยู่แล้วก็ไปทำงานยังไม่เสร็จก็ต้องเปลี่ยนมันก็ไม่สามารถ ปรับโครงสร้างได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นโจทย์ที่
แผนยุทธศาสตร์ชาติได้ตั้งใจมาออกจริงนะครับ แล้วมันก็มีฝ่ายการเมืองในบางยุคบางสมัย ไปทำนโยบายที่มันออกนอก
ดังนั้นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีประชาชนอยู่
ย่อมจะนำมาซึ่งการเติบโตเศรษฐกิจที่เป็นธรรมให้ได้
ผมอยากจะย้ำอย่างหนึ่งเวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจนะครับ
คนที่เป็นผู้สร้างโลกคนที่เป็นคนขับเคลื่อน
ทางเศรษฐกิจคือมนุษย์คือคนทุกคน
เราเป็นคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ดังนั้นเศรษฐกิจที่เติบโตไปอย่างมั่นคง
เศรษฐกิจที่เกิดเติบโตไปอย่างก้าวหน้าได้
เราต้องเห็นความสำคัญของมนุษย์ก่อน
เราต้องเห็นความสำคัญของประชาชนก่อน
ทำให้คนมีความมั่นคงในชีวิตก่อน
เราถึงจะสร้างเศรษฐกิจที่ก้าวหน้าได้

ผลสำรวจของนิดาโพลในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา

การแก้รัฐธรรมนูญช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้นหรือไม่
พบว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่เชื่อเลย
เพราะปัญหาเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูล
แต่ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของรัฐบาล
ผมว่าปัญหาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเหมือนกัน
คือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก่อปัญหาในระยะในระยะยาวได้ด้วยความที่
รัฐธรรมนูลมันคือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ
สิ่งที่มันคอยกำหนดประเทศนี้

เราก็ต้องควรถกกันว่ามันมีปัญหาในเรื่องไหน
แล้วก็จะนำมาซึ่งการแก้ไขในรูปแบบไหนได้

ซึ่งทุกคนก็ต้องควรมามีส่วนร่วมกัน
รัฐธรรมนูญ ควร ควรแก้ก่อนควรแก้ก่อน

คนที่ปฏิบัติหน้าที่ในด้านปากท้อง

เพียงแต่คนเราพยายามจะมองทุกอย่างให้มันเป็นอย่างเดียว
ในขณะที่มีทีมงานหนึ่งกำลังทำงานนี้อยู่ ครับ
ทีมงานหนึ่งก็ทำงานเรื่องปากท้องเหมือนกันครับ

โดยกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม
ทวงถามการแก้ปัญหาของรัฐบาลในหกเรื่องเร่งด่วน

มักมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินกับภาครัฐ

แต่สิ่งสำคัญที่ฝ่ายการเมืองต้องตระหนัก

ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ

ที่หมักหมมของประเทศได้อย่างแท้จริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน